คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของช้างป่าเขาใหญ่กันบ้างนะครับ
เรานำเสนอบ่อยว่าเจ้าสองตัวก็คือพลายงาเดียวกับพลายสาลิกา
จะเป็นสองตัวที่เข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่ของชาวบ้าน
มาบ่อยมาแวะเวียนร้านหมูกระทะด้วย
มาในเรื่องสวนไร่นาของชาวบ้านด้วย
แต่ทีนี้มีช้างตัวอื่นเขากลัวจะน้อยหน้า
ก็เลยต้องมาชิงพื้นที่สื่อไปชิงพื้นที่หน้าจอบ้าง
ก็คือลงมาพื้นที่ชุมชนแบบนี้
แต่ทีนี้เขาลงมาต่อสู้กันปะทะกัน
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันซะหน่อยนะฮะ

คือเจ้าถิ่นตัวใหญ่ชาวบ้านตั้งชื่อว่าเจ้าสิบล้อ

เป็นช้างป่าศรีดอนะฮะซึ่งศรีดอหมายถึงช้างพลาย
ตัวผู้ที่ไม่มีงาหรือมีงาเป็นแขนงสั้น
มันกำลังยืนคุมเชิงเจ้าช้างป่าวัยรุ่น
ซึ่งเจ้าช้างป่าวัยรุ่นตกมันด้วยนะคุณ
ตัวเล็กเนี่ยนะฮะชื่อว่าเจ้าแข็งแกร่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนกลางหมู่บ้านคลองมหาด
อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
มีบางช่วงบางตอนที่เจ้าสิบล้อตัวใหญ่
พยายามจะเดินเข้าหาเจ้าแข็งแกร่งช้างหนุ่มตัวเล็กกว่า
เพื่อเอาความใหญ่เข้าข่ม
แต่เจ้าแข็งแกร่งไม่มีทีท่าเกรงกลัว
มันยืนชูงวงยกงาพร้อมปะทะอย่างไม่หวั่นไหว

ถามว่าเจ้าแข็งแกร่งถอยไหมไม่ถอยนะฮะ นะฮะ
เจ้าช้างป่าสองตัวนี้มันจดจ้องกัน
เดินหน้าถอยหลังจากถนน
ดันกันไปสู่ลานกว้างใกล้แนวป่า
ห่างจากชุมชนประมาณ๑๕๐เมตร
ในขณะที่ชาวบ้านก็ต้องลุ้นระทึก
บางคนก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้ได้คุณดูสิ
มันเดินไปเดินมาถอยไปถอยมา
ขู่กันไปขู่กันมานะครับ
การประลองก็เริ่มขึ้นด้วยการใช้ลำตัวเนี่ย
เบียดดันกันนี่เริ่มประลองแล้วนะฮะจนฝุ่นตลบนะฮะ
ที่ช้างทั้งสองตัวจะหันหน้าชนกัน
เจ้าสิบล้อตัวใหญ่แม้จะได้เปรียบด้านพละกำลัง
เพราะตัวใหญ่กว่าแต่ช้างตกมันอย่างเจ้าแข็งแกร่ง

มีงายาวเป็นอาวุธฮะก็ใช้งาแทงสวนไว้
ทำให้เจ้าสิบล้อต้องถอยร่นไปยืนคุมเชิงที่แนวป่า
แต่ก็ยังไม่ปล่อยให้เจ้าแข็งแกร่งเข้ามาในพื้นที่ได้

ขณะที่ชาวบ้านแล้วก็โดยเฉพาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยปัญญาวาจาดีแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เป็นชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังช้างป่า
บอกแบบนี้ครับบอกว่าชาวบ้านรู้จักช้างป่าสองตัวนี้ดี

ปกติเจ้าแข็งแกร่งจะเรียบร้อยนิสัยดี
อาศัยอยู่ชายป่าหลังวัดไม่เข้ามาวุ่นวายในเขตชุมชน
ผิดกับเจ้าสิบล้อเจ้าตัวใหญ่นะฮะซึ่งเป็นช้างป่าศรีดอ
แม่มันครอบครองพื้นที่ชุมชนเลยคุณ
เดินไปทั่วชุมชนเลยแอบขโมยกินพืชสวนของชาวบ้าน
และอาศัยอยู่ในป่าอีกฝากหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ
แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเจ้าตัวเล็กคือเจ้าแข็งแกร่งเจ้าวัยรุ่นเนี่ย
มันตกมันอยู่ มันเลยพยายามบุกผ่านหมู่บ้าน
เข้ามาในพื้นที่ของเจ้าสิบล้อตัวใหญ่
แล้วก็มันอาจจะต้องการแย่งช้างตัวเมียมาเป็นคู่ครองเพื่อผสมพันธุ์
แต่ทีนี้เจ้าตัวใหญ่มันก็ไม่ยอมเหมือนกันมันก็สู้เต็มที่นะครับ
งานนี้ถามว่ามีใครแพ้ใครชนะไหม
ไม่ฮะเสมอกัน เสมอกันเพราะดู ท่าทีกัน ค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าเจ้าสองตัวนี้
มันคงจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่ชุมชนแหละ
และบางจังหวะมันอาจจะมารบกันมาชกกันแบบนี้อีกฮะ

แต่ทีนี้ก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาวางแผนในการผลักดันช้างทั้งสองตัว

แยกกันก่อนนะฮะกลับไปอยู่ถิ่นของตัวเองก่อน
แล้วก็ผลักดันเข้าป่าไปนะครับ

เอาจริงนี่พอดิฉันเห็นภาพข่าวดิฉันแยกไม่ออกหรอก
อันไหนอันไหนเจ้าสิบล้อเจ้าแข็งแกร่งเจ้างาเดียวเจ้าสาริกา
แต่คนในพื้นที่เขาจะดูจากลักษณะเด่นของมัน
แล้วก็ดูจากพฤติกรรมของมันนิสัยของมันรู้เลย
ว่าเจ้าตัวนี้มาเป็นประจำเลยตั้งชื่อไว้นะฮะ